ชวนคุณผู้ชมให้พูดคุยกันมาผ่านไลน์หน้าจอนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเมื่อวานนี้ค่ะ
มองย้อนไปที่อดีตนิดนึงเนี่ยนะคะว่าอดีตทำให้เรายิ้มหรือว่าทำให้เราร้องไห้
หรือว่าซึมเท่านั้นเองเนี่ยนะคะที่พูดแบบนี้
แล้วก็อยากจะให้ชาวอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธนะคะ
น่าจะยิ้มกันทั่วหน้านะคะส่งข้อความกันเข้ามาหน่อยในไลน์หน้าจอ
วันนี้ข่าวเช้าหัวเขียวนะคะเพราะได้ข่าวมาว่าไอ้ส้มฉุนค่ะ
กุมารดังที่นั่นเขาให้โชคให้ลาบคนในหมู่บ้าน
ใช้คำว่ารวยกันเกือบทั้งหมู่บ้านยังได้เลย
จากของแก้บนสิ บรรยากาศก็เลยคึกคักสักนิดนึงเนี่ยนะคะ
เพราะว่าคนไปแก้บนไปกันประมาณห้าสิบคนเป็นพิธีเลยนะคะ
ถ้าจะเยอะขนาดนี้พิธีแก้บนกุมารไอ้ส้มฉุนที่ให้โชคให้ลาบ
เฮกันเกือบทั้งหมู่บ้านเมื่อวานนี้นะคะ
สิ่งที่เอาไปแก้บนก็มีน้ำแดงขนมขบเคี้ยวพวงมาลัย เก้าสิบเก้า ชุด

ไม่ว่าจะเป็นเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวรางวัลอื่น
คนละใบสองใบเนี่ยเอามาแสดงต่อกุมารส้มฉุนด้วยเมื่อวาน
บางคนถูกเป็นสิบใบ เฉียดล้านนะ อืม อืม
นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านอีกหลายคนถูกรางวัลแต่ก็ยังไม่ได้มาแก้บน
เฉพาะเมื่อวานนี้ก็ห้าสิบไปแล้ว
สำหรับโชคลาภที่เขาได้จากส้มฉุนนั้น
ก็คือเลขท้ายไง

คุณสายฝนฤทธิ์เรืองเดชอายุห้าสิบสามปีนะคะ
เขาก็ถูกรางวัลแบบรัว
ก็เลยจุดประทัดแก้บุญไอ้ส้มฉุนเมื่องวดที่แล้ว
นี่คือที่มาแปดแปดเนี่ยนะคะ
เพราะว่าปลายประทัดชุดนั้นน่ะ

แก้บนครั้งที่แล้วนะ ใช่ อ่า คือเขาเคยให้เราดูอะเมื่อวานเรา ก็อ่านข่าวไป เขาจุดแล้วเขาก็โชว์ให้ดูมันก็มีเลขนั่นแหละ
ใช่เนี่ยแปดแปดชาวบ้านที่เขาไปร่วมงานวันนั้นเขาก็เอาเอามือถือขึ้นมาถ่าย
แล้วก็บอกต่อต่อต่อกันไปในหมู่บ้านเลขนี้ตัวเลขนี้หลังจากนั้นก็ถูกกันไปนะคะ
จากนี้ค่ะคุณสายฝนยังบอกด้วยว่าก็งวดนี้มันถูกอีกแล้วอะทำยังไงล่ะก็มาแก้บนสิคะ
ก็นี่ไงนี่ไงเห็นไหมเนี่ย งวดนี้เขาได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทเลยนะ ใช่ค่ะ แล้วก็บอกว่าเป็นงวดที่ สิบสอง เป็นล้านเลยเหรอ
สองแล้วที่เธอได้อะไรดีๆจากกุมารไอ้ส้มฉุน อยากจะมาแก้บนแบบนี้เรื่อยไป